ก็ขยายฐานแฟนคลับไปที่แดนมังกรเหมือนกัน
สำหรับน้องบลูพงธิวัฒน์นะคะหนุ่มหล่อตีอินเตอร์เกาหลีเกาใจ
บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยขยายฐานแฟนคลับมีแฟนคลับชาวจีนให้การสนับสนุน
ถึงขั้นที่ว่าเดินทางจากจีนมาหานุ่มบลูกันถึงประเทศไทยกันเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าความหล่อความน่ารักของน้องบลูเนี่ยนะโด่งดังไปไกลถึงแดนมังกรแล้ว
และถ้าจะถามว่าความหล่อโดนใจเอฟซีอาหมวยแดนมังกรแค่ไหน
บอกได้เลยว่าแค่ในงานบวงสวงละครเมื่อวันก่อนนี่
เอฟซีชาวจีนเขาบินตามมาขอเจอตัวหนุ่มบลูกันแบบตัวเป็น
พร้อมกับรวมตัวกับแฟนคลับชาวไทยนี่ค่ะ
ฟู้ดซัพพอร์ตเป็นไอศครีมเย็นมาเลี้ยงคนที่กองด้วยคุณผู้ชมดูเอาเถอะ
งานนี้ทำเอานุ่มบลูเขาปลื้มจนหน้าบานเลยล่ะค่ะ
หน้าบานยังไงก็ยังหล่อเนอะ ค่ะ

มีแฟนๆด้วยมีแฟนต่างชาติด้วยมาให้กำลังใจเป็นไง
ใช่ครับโหดีใจมากเพราะว่าวันนี้เป็นวันดีครับเป็นวันที่บวงสวงละครแล้วก็
พี่แฟนคลับก็มากันเยอะมาให้กำลังใจผมแล้วก็
ส่งฟู้ดซับมาด้วยเป็นรถเลยเป็นฟู้ดทรัค เป็นไอติม
เขาให้แบบพี่ทีมงานทุกคนด้วยก็ขอบคุณมาก

หลายชาติเลยที่แบบเป็น เอฟ ซี เรา

แต่ว่าเขาก็จะมีแบบเวลาเราไปอีเวนต์

แล้วเขาก็บอกว่าเขามาจากประเทศนี้นะประเทศนี้นะ
บางคนเขาก็บอกว่าเขาตั้งใจบินมาหาเราเลย

มัวแต่ดูหน้าน้องหล่อแบบเพลิน
เลยอะเผลอแป๊บเดียวน้องโตเป็นนุ่มแล้ว
ตอนนั้นยังเล่นเป็นลูกเบลล่าอยู่เลย